ความน่ารักมุ้งมิ้งของคู่จิ้นคู่นี้กันบ้างดีกว่าค่ะพี่มดดำคชาพาและพี่หนุ่มกัญชัย
พิธีกรรายการข่าวใส่ไข่ของเราที่บอกว่ามุ้งมิ้งน่ารักเนี่ย
เมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่หนุ่มอายุครบห้าสิบเอ็ดใช่ไหม
มดดำเขาก็เลยถือโอกาสอวยพรวันเกิดแบบฮาปนซึ้ง
แถมบอกเหตุผลด้วยนะคะว่าทำไมพี่มดดำถึงยังไม่ยอมมีสามี
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังพร้อมกันว่าการอวยพรวันเกิดให้พี่หนุ่มเนี่ย
มันไปเกี่ยวกับสาเหตุที่พี่มดดำไม่ยอมมีสามีได้ยังไง
คือพี่มดดำโพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะเราขอเล่าแบบย่อนะ
วันเกิดพี่ปีนี้ขอให้พี่ทำความฝันทุกอย่างให้สำเร็จอย่างที่ใจพี่ปรารถนา
มุ่งหน้าไปแต่อย่าบ้าจนโรคจิตพี่คือต้นแบบคือครู
คือคนต้นแบบของอาชีพพิธีกรเป็นพิธีกรที่หนูปลื้มและแอบฝันว่าวันหนึ่งอยากทำงานกับพี่
พี่ทุ่มเทเหมือนคนบ้าหนูขอบคุณนะที่หนูมีพี่อยู่เวลาที่เลวร้ายที่สุดของชีวิต
พี่รู้ไหมทำไมหนูถึงไม่มีสามีสักทีอย่างแรกคือหาไม่ได้
และที่สำคัญถ้าหาสามีไม่ได้ครึ่งของกัญชัยหนูจะไม่มีสามี
วันเกิดพี่ทุกพรอันประเสริฐขอให้เกิดกับพี่ มีลูกที่ดีมีครอบครัวที่ประเสริฐมีการงานที่มั่นคง
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่นับถือปกปักรักษาให้พี่ปลอดภัยแข็งแรงอมตะหล่อแบบนี้ตลอดไป
นี่ไงนี่คือเหตุผลที่พี่มดดำไม่ยอมมีสามีอย่างแรกเลยก็คือหาไม่ได้
อย่างที่สองคือถ้าดีไม่ได้ครึ่งของพี่หนุ่มเนี่ยก็จะไม่ยอมมี
โอ้โหยากหน่อยนะแบบนี้ อย่างนี้จะมีได้ไหมเนี่ยแฟนเนี่ย
พี่หนุ่มก็ถึงขั้นมาตอบกลับว่านี่เรียกว่าคำอวยพรแน่ใช่ไหม
แฟนคลับก็ฮากันยกใหญ่นะคะยกให้คู่นี้เป็นคู่จิ้นไปแล้ว
พิธีกรสุดหล่อแห่งรายการข่าวใส่ไข่ของเราด้วยนะ
ต้องบอกว่าห้าสิบเอ็ดยังแจ๋วถ้าไม่บอกอายุเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าพี่หนุ่มเนี่ย
เขาอายุขนาดนี้แล้วยังใส่กิ๊งอยู่เลยนะคุณผู้ชม
นะคะคู่นี้นอกจอเขาก็น่ารักดีนะคะช่วง